แล้วคุณไปเจอสัตว์เล็กที่มันดูสีสันสวยงามหรือน่ารัก
บางทีก็อย่าไปจับอย่าไปโดนมันนะ
เพราะว่าความสวยงามอาจจะมาพร้อมกับความอันตรายก็เป็นได้

มันตัวเดียวสามารถฆ่าคนได้มากสุดถึง ยี่สิบ คนเลยค่ะ
เราจะเจอพวกเขาตามป่าดิบชื้นของอเมริกากลางและอเมริกาใต้
โอ้ย

มันแปลกอะมันเหมือนมันเหมือนกบ
แต่ว่าดูลายของมันดิลายของกบมันเป็นแบบว่า

คะสีลายวงสีขาวบ้างล่ะอะไรบ้างล่ะ
สีแบบนี้เขียวเนี่ยแทบจะแยกไม่ออกกับใบไม้เลยนะ
ถูกต้องแล้วคุณลายมันแปลกมากเลยอะ
แต่คุณรู้ไหมว่านี่คือ
คือกบลูกศร พิษนะ ถือว่า

มันอาศัยอยู่ในป่าดิบชื้นแถบอเมริกากลางแล้วก็อเมริกาใต้นะคะ
อเมริกาใต้เขาใช้ภาษายังไง โอ้
ก็จะแบบว่าเวลาทักทายว่าไงพี่น้องเบา
ทักทายน้องเบานะ อยู่สตูลนะ อยู่ที่ไหนอะพี่เบา อันนั้นประเทศไทยอะ
ก็คือจัดว่าอันนี้เป็นหนึ่งในสัตว์มีพิษที่ร้ายแรงที่สุดในโลกนะคะ
จริงพิษของมันมีอยู่ทั้งตัว
และสามารถฆ่าชีวิตคนได้
ตั้งแต่ สิบถึงยี่สิบ คนเลย

ตัวเล็กนี่นะ กบลูกศรพิษไง

เราก็เลยนำมาเสนอดูเตือนภัยให้คุณผู้ชมดูแล้วกันเนาะ
เผื่อบางทีบางครั้งไปเจอเจอกับตัวอะไร

คุณก็อย่าเผลอไปอุ๊ยกบน่ารักจัง

เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าสัตว์ต่างเหล่านั้น
มาพร้อมกับความสวยนั้นมันอันตรายแค่ไหนนะจ๊ะ